คุณผู้ชมครับมาติดตามเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้น
กลางตลาดในเมืองหาดใหญ่กันหน่อยนะครับ
เกิดขึ้นเวลาตีสามที่ตลาดสดพลาซ่าในเมืองหาดใหญ่
มีเหตุยิงกันต่อหน้าต่อตาผู้คนที่ไปจับจ่ายซื้อของภายในตลาด

ประชาชนก็เริ่มเข้าไปซื้อของตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะครับ
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคนนะครับ
ถือว่าเป็นศึกชิงนางแต่เป็นการอ้างเรื่องของการป้องกันตัว
นี่คุณดูสิญาติของผู้เสียชีวิตนะ
ห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วครับ
เวลาตีสามนะครับเกิดเหตุยิงกันกลางตลาดสดพลาซ่าถนนรัฐกาล

ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงที่มีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของ
และมีพ่อค้าแม่ค้าเปิดแผงในตลาดสดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ทราบชื่อก็คือนายทงอายุสามสิบแปดปีนะครับ
ถูกยิงเข้าที่ราวนมซ้ายหนึ่งนัด
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกห้าคน
ซึ่งหน่วยกู้ภัยเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
ต่อมาผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพหาดใหญ่
ผู้ก่อเหตุก็คือนายไพรินนาฏเกลี้ยงอายุ สามสิบเก้า ปี
พร้อมกับอาวุธปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ยอมรับสาภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่น
มีเรื่องทะเลาะกันบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือในตลาดนี้
และน้าชายของนายไพริน
ซึ่งขายของอยู่ใกล้นั้นได้เข้าไปห้าม
ปรากฏว่าน้าชายถูกแทงเข้าที่คอจนบาดเจ็บ
รวมทั้งเพื่อนที่เข้าไปช่วยห้ามก็ถูกฟันที่มือนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่แต่ว่าบาดเจ็บไม่มาก
ตอนเกิดเหตุแม่ของนายไพรินผู้ก่อเหตุ

รีบโทรศัพท์มาบอกลูกชายบอกนายไพรินเนี่ย
บอกช่วยมาดูแผงที่ร้านหน่อยและช่วยมาดูในตลาดหน่อย
มันเกิดเรื่องแล้วขณะที่น้าชายถูกทำร้ายเหมือนกัน
ช่วยมาเฝ้าแผงที่ตลาดหน่อย
ตอนที่นายไพรินผู้ก่อเหตุรีบมาเฝ้าแผงที่ตลาดนะครับ
ก็มาพบกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ ห้า คน เป็นชาย สี่ คน เป็นหญิง หนึ่ง คน
ซึ่งขณะนั้นนะครับ นายธงกับเพื่อนนายธงซึ่งเป็นน้าชายของนายไพรินนะ
กับเพื่อนของนายทงพยายามจะเข้าระงับเหตุต่างๆ
แล้วท้ายที่สุดก็ถูก ผู้ก่อเหตุแทงใช่ไหมฮะ
และในขณะนั้นเองนะครับนายไพรินซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก็เข้าไป
ในตลาดพอดีปรากฏว่าไปเจอกลุ่มคนห้าคนนี่แหละครับ
ถือมีดสปาต้าแล้วพยายามที่จะเข้ามาทำร้ายตน

นายไพรินซึ่งเอาปืนมาด้วยจึงชักปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการขู่
แต่กลุ่มผู้ตายไม่ยอมหยุดยังเดินถือมีดเข้ามาหา
จากนั้นนายไพรินจึงตัดสินใจยิงใส่ตัวผู้ตาย
และกลุ่มเพื่อนของผู้ตายทันทีเพื่อเป็นการป้องกันตัว
โดยยิงไป ห้าถึงหก นัดนะครับ
ทั้งนี้นะครับผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ตายเลย
ว่าเป็นใครมาจากไหน
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบถามวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ผู้หญิงคนนั้นเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเรื่องนี้
น่าจะเริ่มมาจากที่ผู้ตายก็คือนายทงได้มาติดพันธุ
กับเพื่อนของเธอที่เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้าน

แล้วก็เพื่อนของเธอนะก็บอกกับนายทง
บอกว่าไม่มีแฟนทั้งที่จริงแล้วเพื่อนของเธอมีแฟนอยู่แล้ว
ดังนั้นเพื่อนของเธอกับนายทงก็เลยคบหากันในฐานะกิ๊ก
เป็นกิ๊กกัน ใช่ครับนายธงก็มักจะมานั่งดื่มกินที่ร้านเป็นประจำ
เมื่อคืนนี้นะครับนายทงก็มาดื่มกินที่ร้าน
เมาไม้แล้วครับให้ทิพย์หนักถึงห้าร้อยบาท
และหลังจากร้านปิดช่วงตีสองแฟนของเพื่อนเนี่ยนะ ก็มารับที่ร้าน
แต่ปรากฏว่านายทงเห็นพอดิบพอดีก็เลยไม่พอใจ
ขับรถตามไปโดยขับรถไปทันกันที่หน้าร้านสะดวก

เพราะแฟนกับเพื่อนแวะเข้าไปซื้อของ
จากนั้นนายทงเข้าไปชกต่อยแฟนเพื่อนทันที
มีการต่อสู้กันแต่แฟนเพื่อนสู้ไม่ได้นะครับ
ก็เลยวิ่งหนีไปทางตลาดสด
แล้วก็ถูกกลุ่มของผู้ตายเนี่ยนะครับ
ขับรถกระบะตามมานายทงขับรถกระบะตามมา
กระทั่งมีเรื่องกันในตลาด
แล้วเหตุมันบานปลายไปมีเรื่องกับคนในตลาดด้วย
รวมถึงน้าชายของนายไพรินผู้ก่อเหตุยิงนายทงด้วย
คือเรื่องนี้มันซับซ้อนนะ จากในสถานบันเทิงแล้ว เรื่องนี้มันซับซ้อน
แล้วก็ไปต่อกันที่ตลาดแล้วมันมีเรื่องอีกที่รถชนที่คุณบอก

ทีนี้แหละครับที่ตลาดเอง
น้าชายของนายไพรินถูกแทงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แม่ของนายไพรินเรียกนายไพรินมาที่ตลาดมาเฝ้าแผงซิ
แต่ปรากฏนายไพรินมาเจอกับกลุ่มของนายทง
แล้วก็ถูกหาเรื่องด้วยเหมือนกันหลังจากนั้นนะครับ
นายทงจะใช้อาวุธมีดแทงนายไพริน
นายพรินก็เลยชักอาวุธปืนต่อสู้ยิงสวนกลับ

แต่เรื่องนี้อย่างที่บอกไปซับซ้อนเหลือเกิน
ทางตำรวจก็จะสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด

แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ

เพราะถือว่าเป็นผู้ที่ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังสพหาดใหญ่

ส่วนแฟนของผู้หญิงนะคุณ

แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกับแฟนของผู้หญิงคนนี้

แฟนผู้หญิงคนนี้เป็นใครอย่างไร
ตำรวจก็ต้องเชิญตัวมาสอบสวนมาสอบปากคำอีกนะครับ
เพราะว่าเรื่องราวมันซับซ้อนและมันผ่านไปถึงคนอื่น
ทำให้คนอื่นเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ